หลายคนเขาไม่ได้มีแค่อาชีพดารานะแต่ว่าเขายังประกอบ
แต่ว่าเขาทำธุรกิจแต่มันแปลกตรงที่ธุรกิจที่เขาทำเนี่ย

อย่างนาย่งเนี่ยมีทั้งน้ำพริกกะปิน้ำปลาน้ำส้ม

ส่วนนภวงเองเนี่ยเขาก็มีธุรกิจเหมือนกันนะคะ

คือแต่ละคนเนี่ยจัดแน่นมากกับการทำธุรกิจนะคะคุณผู้ชม
คือนอกจากจะสร้างเสียงหัวเราะให้กับเราแล้ว
นโย่งกับนภวงเชิญยิ้มที่เป็นสองเพื่อนซีเนี่ย
เรียกได้ว่าขยันมีโปรเจกต์ธุรกิจออกมา

มีทั้งน้ำพริกกะปิน้ำปลาน้ำส้ม
ในหมู่บ้านคุณน้ำพริกกะปิน้ำปลามาแล้ว

เขาทำแบบเซตใหญ่คือแต่ละอย่างเนี่ย
เอากะรวยอะ กะรวยอย่างแน่นอน
ส่วนน้าพวงเนี่ยเขาก็เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวใหม่ขึ้นอีกหนึ่งแห่งนะคะ
ซึ่งงานนี้ทั้งคู่ยอมรับว่าแม้ธุรกิจจะเล็ก
แต่ว่าหลายอย่างก็มีปัญหามีอุปสรรคบ้าง
แต่ก็มีความสุขที่ได้ทำงานในแบบที่ชอบ

ส่วนใครที่เป็นห่วงเรื่องสุขภาพของเพื่อนซีคู่นี้ว่า
อายุมากขึ้นแต่ทำไมยังขยันทำงานอยู่เลย

งานนี้ทั้งคู่คอนเฟิร์มกับบันเทิงไทยรัฐว่าตรวจสุขภาพแล้ว
ผลออกมายังฟิตปังเหมือนอย่างกับหนุ่มอยู่เลยค่ะ
แต่สุขภาพก็ไหวครับยังไหวครับยังอยากทำงาน
ถ้ายิ่งทำงานเนี่ยสุขภาพจะยิ่งประคองตัวได้ดีนะครับ
แต่ถ้านั่งอยู่บ้านเนี่ยมันจะป้อแป้ป้อแป้มันมันมึนมันทึบมันเอียดอาด
มันเหมือนเครื่องจักรที่ไม่ได้หยอดน้ำมันเครื่องอะไรอย่างนี้
มีครับมีประจำปีมีประจำปีครับ
ปกติปกติเวลาไปตรวจแล้วปกตินี่ก็สบายใจ
แต่ตอนก่อนตรวจก็กลัวจะเจออะไรเหมือนกันนะ
ก็ทำไปเรื่อยนะครับนะมันไม่อยากหยุด
นาย่งเป็นคนที่ไม่หยุดถึงบางครั้งหยุดทำบ้าง

เราไม่ได้ลงทุนเยอะอลังการอะไรเอาแต่พอตัวเนอะ
เราไม่ได้หวังจะก้าวกระโดดอะไร
มาเริ่มก่อทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็ค่อยไป

โอ้โหต้องบอกว่าสองคนนี้

อย่างว่าแหละถ้าคนที่อายุมากเนี่ยถ้าเกิดว่าเขานั่งอยู่บ้านเฉยเนี่ย
เขาจะเบื่อแล้วมันจะส่งผลต่อจิตใจ
จิตใจต้องแข็งแรงก่อนสุขภาพก็จะแข็งแรงตาม
เราก็ต้องดูแลสุขภาพกันไปด้วยนะคะ
แต่แนะนำเลยวัยนี้นะอย่าไปพบหมอ